มาดูที่จังหวัดมหาสารคามครับฝ่ายปกครองเนี่ยบุกไปจับในอ้วน
ในอ้วนเนี่ยมีอาชีพเผาถ่านใครๆเขารู้กันว่าเผาถ่านแต่ที่ไหนได้
เขามีอีกอาชีพหนึ่งแอบแฝงคืออาชีพการค้ายาเสพติด
คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า ครอบครัวของเขา เมียเอ่ยลูกเอ่ย
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าในอ้วนเนี่ยมีพฤติการแบบนี้
พอถูกจับนะครับบรรยากาศแบบนี้มันก็เลยเกิดขึ้นฮะ
ผมพอจะอธิบายความรู้สึกของน้องกางเกงแดงได้ที่เป็นลูก

ไม่รู้ว่าพ่อเป็นแบบนี้
นี่แหละครับทั้งครอบครัวกอดกันร้องไห้โฮครับ
เสียใจที่หัวหน้าครอบครัวถูกเจ้าหน้าที่จับไป
ดำเนินคดีในข้อหาค้ายาเสพติด
คุณผู้ชมครับคดีนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
บูลเจริญอายุสี่สิบสองปีที่บ้านตะบนโพชัย

นี่แหละฮะหลังจากได้รับแจ้งบอกว่านิรุธ
มีพฤติการเสพและค้ายาเสพติด

พบว่าบ้านของนายนิวุฒิเนี่ยคือทำทีเป็นเผาถ่านขาย
ซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพายครับแล้วในผ้าขาวม้าที่รัดเอวเขาเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมดูไปนะนี่ค้นไปก็เจอไป

พอแกะออกมาพบว่าเป็นซองยาบ้าแบบเดียวกัน
มัดรวมกันอยู่สิบถุงครับ
เอาออกมานับเป็นเม็ดได้เท่าไหร่รู้ไหม
กว่า สองพันห้าร้อย เมตรนะครับ
แล้วก็พบกัญชาแท่งด้วยอีกกระป๋องหนึ่ง
จากการสอบถามเบื้องต้นนะครับนายนิวุฒิเนี่ยนะฮะให้การปฏิเสธนะครับ
บอกว่ากัญชาเหรอคุณตำรวจ
เจ้าหน้าที่กัญชาผมซื้อไว้ต้มไก่
และไอ้ยาบ้าล่ะยาบ้าบอกนู่นไอ้สมปองนู่น
ไอ้สมปองมันคนปฐุมรัฐ
มันเอามาฝากไว้แล้วมันบอกว่าเดี๋ยวเมียมันจะเอา

หลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่คุมตัวนะครับ
ไปค้นหาปืนนะฮะที่บ้าน
ไปเจอปืนลูกซองอีกหนึ่งกระบอกซุกซ่อนอยู่ใต้บันไดครับ

ที่คนทั่วไปรู้และคิดว่าเขามีอาชีพเผาถ่านเนี่ย
ก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายเพิ่มเติมนะฮะ
เจ้าหน้าที่จึงแจ้งก็หาเสพและมียาบ้าไว้ในครอบครอง

และมีปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย

เป็นพ่อค้ายาเสพติดที่รู้จักกันในฉายา

ไปซื้อจากนั้นเนี่ยมันขายยานะครับ
คือลักลอบขายยาบ้ามาแล้วหลายครั้งนะครับ

ภาพที่เราเห็นไปตอนต้นครอบครัวไม่เคยรู้มาก่อน